เอิร์ทนักแสดงจากบุภเพสันนิวาส
หนึ่งในนักแสดงจากบุภเพสันนิวาสนี่แหละ
วันนี้เขาก็โดนบอกว่าเฮ้ยไปเกี่ยวกับการพนันออนไลน์หรือเปล่า
ไปเกี่ยวกับการฟอกเงินหรือเปล่า
เกี่ยวกับเรื่องรถหรูหรือเปล่ารถหรูสี่คันเนี่ย
คุณเอิร์ทเป็นคนสุดท้ายที่ขับรถเข้าไป ครับ
เป็นคนสุดท้ายที่ที่ขับรถเข้าไปนะครับ
แต่วันนี้คุณเอิร์ทไปก่อนหนึ่งวันพร้อมกับทนายเกรียงชัยนะครับ
ก็นำพยานหลักฐานเข้าพบร้อยตำรวจเอก
อิทธิพบนะฮะจันโสดารองสารวัตรสอบสวนนะครับ
สนพญาไทยเนี่ยเขาชี้แจงครับ
คุณเอิร์ทเข้าไปชี้แจงกรณีภาพที่ปรากฏในภาพวงจรปิด
ว่ายอมรับตัวเองเป็นคนเคลื่อนย้ายรถของนายแทนไทย
นายแทนไทยนรงกุลผู้ต้องหาเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์นะฮะ
เอาไปเก็บแถวย่านบางใหญ่จังหวัดนทบุรีเนี่ย
โดยนำหลักฐานเป็นเอกสารการรับรถแล้วก็ใบเสนอราคามามอบเป็นหลักฐาน
คุณเอิร์ทเขาก็บอกอย่างนี้วันนี้นำหลักฐานมาชี้แจงแล้วล่ะ
สิ่งหนึ่งที่เอิร์ทออกมาชี้แจงวันนี้เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับว่าอย่างแรกตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์นะ
แต่ถามว่ารู้จักกับนายแทนไทยไหมเขาบอกเขารู้จัก รู้จักในฐานะลูกค้า
โดยแทนไทยเนี่ยแจ้งให้ไปรับรถเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
ตนก็ไปรับรถจากบ้านของนายแทนไทยย่านเรียบทางด่วนรามอินทาม
เพื่ออะไรฮะเพื่อประเมินราคาเคลือบแก้ว
โอเค นะเพราะว่าโชว์รูมของเอิร์ธเนี่ยเขาทำเคลือบแก้วอยู่แล้ว ถูก เมื่อประเมินราคาเสร็จ เขาทำครบวงจร นะฮะ
ลูกน้องของนายแทนไทยก็ได้ขับรถเนี่ยกลับไปยืนยันว่าไม่ได้ขับไปที่โกดังตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอน
เพราะตนต้องไปงานวันเกิดเพื่อนต่อที่ทองหล่อ
นอกจากนี้สถานที่ที่ไปรับรถมาเนี่ยนะฮะกับตำรวจเข้าไปตรวจค้นเนี่ย
มันเป็นคนละสถานที่กันครับทั้งเนี้ยไม่ทราบว่าธุรกิจของแทนไทยเนี่ยทำธุรกิจอะไร
เนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกค้าพอทราบข่าวก็ตกใจเช่นกัน
รวบรวมข้อมูลมาตอบคำถามในประเด็นที่ตำรวจสงสัย
หลังจากนี้ก็ไม่ได้มีการนัดหมายอะไรเพราะตำรวจเขาเขาเช็คเอิร์ทมาแล้ว
ว่าอีเอิร์ทมันเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับพนันออนไลน์หรือเปล่า
เขาบอกว่าตอนนี้เช็คมาแล้วว่าไม่ได้มีอะไร
แล้วก็ตำรวจเนี่ยเขาก็สอบถามข้อมูลก็เพิ่มก็ให้ข้อมูลเข้าไปเกือบหมดแล้ว
ก็คือเรียกเข้าไปพูดคุยแหละ ถูกนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวเองก็มีพ่อแม่เขาก็มี
ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าคนก็ไม่กล้าใช้งานนาง
นางก็ว่าอย่างนั้นคนก็ไม่กล้าใช้งานนาง
ที่จริงนางเป็นคนที่ขายรถ ซื้อมาขายไป ใช่แล้วรถเขา
เป็นแก๊งนางก็คือซื้อรู้มาตั้งนานแล้ว
ว่านางเป็นคนซื้อมาขายไป
แล้วโชว์รูมของเอิร์ธนี่รถสวยหมดเลย

ครับผมหุ้นกับเป็นรุ่นพี่คนหนึ่ง

อ๋อเหรอนางเป็นคนขับรถแพงอยู่แล้วใช่ไหม เพราะ ใช่

แล้วอย่างนี้คุณแม่มีโอกาสได้คุยกับน้องเอิร์ทไหม?

อ๋อเหรอ แล้วไงเขาอัปเดตให้คุณแม่ฟัง

ก็ส่งมาเขาก็ส่งมาหาฉันแต่ปกติ

ในวงการเนี่ยคุณแม่ไม่มีเบอร์ผู้ชายคนไหนบ้าง

เขาก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้คือไปสอนอแล้วผมแถลงข่าวแล้วทุกอย่างโอเคแล้วนะพี่
เขาก็ว่าอย่างนั้นบอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปอย่าง
ก็เหมือนนางบอกว่านางเป็นคนขายรถเป็นคนขายรถนั่นแหละ
ฉันก็ถามว่าอ้าวแกทำไมแกไม่บอกฉันว่าแกหุ้นกับการพนันออลเช่

ก็จะได้มีเรื่องคุยกับผู้ชายอะเนาะ

หล่อนมันไร้กาดมันดูศึกษาให้ฟุตบอลให้ผู้ชาย

จะเป็นไม้ล่าสุดเรื่องไม้ก็มีรายเล็กหาไม้หาก๊อฟด้วย

ก็อยากจะคิดอย่างนั้นแต่มันดูมันลบหลู่เกียรติคุณแม่ไง

นะฮะแต่ใส่แล้วกันเองนะฮะ
ผมโอ้ตรงนั้นสวยงามนะสยามสแควร์
คุณแม่ไหนแล้วคุณแม่ย้ายหัวใหม่ด้วย

เสื้อหน้าทอดกินกับก๋วยเตี๋ยวมากเลย ดูมันกรอบดีฮะ
เพราะฉะนั้นณตอนนี้เขาบอกว่าโอเคแหละ
ตัวเอิร์ทเองเนี่ยยังยังยังไม่สามารถหาความผิดที่เกี่ยวกับ

มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องรายการพนันออนไลน์

เว็บไซต์เนี้ยจะมีคนมีชื่อเสียงเว้ย

เขาว่ากันว่าแต่ยังไม่มีตำรวจเขาไม่ได้พูดอะไรนะ

เนาะแต่บางทีพวกยูทูบเบอร์เขาก็รับงาน
แบบว่ามีคนมาจ้างเขาก็รีวิวกันหมดแม่

แล้วก็ค่อยมาโดนตามทีหลังว่าแบบผิดกฎหมายบ้าง
หรือไปช่วยคนที่แบบฟอกงงฟอกเงิน
ก็ดูสิก็คนแต่ละคนที่โดนจับอะ

ยี่สิบเจ็ดอะคุณคิดดูกันว่าเดี๋ยวนี้เด็กยี่สิบ
มีเงินหมุนเวียนภายในแบงค์หมื่นห้าพันล้าน
นี่เขาว่าจะมีการเปิดเผยชื่อออกมาหรือเปล่าพี่มด

ซึ่งเขานี่ไงเขาโดนจับกันหมดแล้วตอนนี้คือ

เนื่องจากว่าที่เขาพูดว่าทำไมจะต้องมีการเปิดเผยชื่อเนี่ย
เนื่องจากว่าคุณแทนไทยเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็จะเอาเงินที่ได้เนี่ยไปสร้างหนัง

ตอนแรกบอกเป้อารักษ์เป็นเป้ไม่เกี่ยว

เห็นดารามากมายเหล่านั้นคือดาราไปร่วมเล่นหนังกับเขา

ก็เลยมีชื่อเป้อารักษ์มีชื่อคนนู้นคนนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับไม่ใช่แบบไอ้เป้ไปเกี่ยวข้องกับขบวนการไม่เกี่ยวนะ

อย่าไปปิดคือก่อนหน้านี้คือใครเข้ามาอะเหมือนแม่มณีแก้วแล้วอะ อ่า

ถูกป่ะย้อนกลับไปแม่มณีแม่มณีทำรายการจริงๆนะ

ใช่ไหมล่ะแต่ปรากฏว่าแม่มณีเขาทำรายการจริง

ปรากฏว่าเหมือนกันคุณแทนไทยเนี่ยเขากำลังจะทำรายการอะไรเขาจะทำรายการแบบประมาณว่าเออไม่ใช่รายการทำหนัง

หนังย้อนกลับไปเป็นแบบว่าพวกวัยรุ่นยุคเก้าสิบ

ปรากฏว่าก็เลยมีเป๋อารักษ์มีใครต่อใครคนก็เลยไปเชื่อมโยงว่าโอ้โหแสดงว่าเครือข่ายออนไลน์จะต้องมีดาราเยอะแยะแน่นอน

พวกดาราเองก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเอาเงินอะไรมาจ้างเราถูกต้องไหม

นะฮะตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็คุณเอิร์ธก็อย่างที่บอกวันนี้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจไป
ไปก่อนหมายเรียกหนึ่งวันด้วยซ้ำไป ครับ